กราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดพิศนุโลก
ไปที่พิศนุโลกบ้านผมมีแต่สิ่งดี
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปที่วัดแห่งนี้ครับ

บางคนไปไปแต่วัดใหญ่ไปไหว้พระพุทธชินราช
แต่หารู้ไหมเอาจริงหลายวัดในพิศนุโลกเนี่ยไป
พบว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเนี่ย
ก็เยอะแยะมากมายหลายวัดที่นี่คือวัดราชบูรณะ
ตำบลในเมืองนะก็คืออยู่ในเมืองเองครับ
ที่จังหวัดพิศนุโลกวัดแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์นะ
ชาวพิศนุโลกเนี่ยเคารพนับถืออย่างมาก
ไปกราบไหว้หลวงพ่อดำซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในวัดครับ
คือตลอดทั้งวันเนี่ยชาวบ้านนะแล้วก็พุทธศาสนิกชน
เดินทางมากราบไห้หลวงพ่อกันไม่ขาดสายเพื่อความเป็น

แล้วนอกเหนือจากหลวงพ่อดำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือนะ
ภายในสาลานาวาเสด็จน่านนาธี
ถูกวางปฏิสถานตั้งยืนอยู่บนเรือรับเสด็จหน้านาที

ว่ากันว่าเมื่อมากราบไหว้แล้วเนี่ยใครที่กำลังมีเคราะห์โอ้โหต้องมาที่นี่แล้วทำแบบนี้
กรึบกรึบกรึบลอดลอดเลยครับลอดใต้ท้องเรือลำนี้

ว่ากันว่าชีวิตจะดีขึ้นเหมือนกับมาสะดอกเคราะห์นั่นเองนะครับ

ไปถามเจ้าอาวาสวัดราชบูรณะนะครับพระครูสิทธิธรรม วิพัฒน์

ประวัติเขาเล่าสืบต่อกันมาว่า
เมื่อครั้งสมัยราชการที่ห้าเสด็จประพาสเมืองพิศนุโลก
เมื่อราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ชาวเมืองพิ
พร้อมทั้งเรือร่วมขบวนประมาณสักยี่สิบลำไปรับเสด็จครับ หลังจากนั้นก็นำเรือมาร่วมขบวนเสด็จเนี่ยก็เก็บเอาไว้ยังวัดต่างๆไง ค่ะ อ๋อ
ทุกวันนี้ยังมีให้ได้เห็นกันอยู่แต่มีไม่กี่ที่นะ
ที่ไหน บ้าง นอกเหนือจากวัดแห่งนี้ยังมีวัดบางทรายแล้วก็วัดท่าตะเคียน
ชาวบ้านเขารู้จักกันดีว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
เรือลำนี้เนี่ยที่นี่นะครับเขาคาดว่าเป็นเรือที่ประทับ
ใหญ่สักเท่าไหร่ ขนาดกว้างเนี่ยสัก เมตรเจ็ดสิบเกือบเกือบสองเมตร เท่าไหร่คะ
ยาวเนี่ยก็สิบสองเมตรเลยนะครับก็ถือว่ายาวใหญ่เลยนะ
ก็ไปกันได้เหมือนกันผมว่านะ ไปที่จังหวัดพิศนุโลก ผมแนะนำแล้วกัน
ลองไปวัดนี้ดูวัดราชบูรณะก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์

เป็นวัดเก่าแก่ด้วยนะได้ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันด้วย
เหรอคะคุณ วันหลังพาไปด้วยนะ จริง

แต่ว่าออกค่าน้ำมันให้ด้วยนะ